นี้มีคลิปคลิปหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นไวรัลในโซเชียลมาก

คลิปที่น้องเต่าดิฉันว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้ว

เต่าเดินตุ้มเตี้ยมไปแล้วไปเปิดประตูบ้าน
แล้วหนีออกไปเที่ยวนอกบ้านคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องแค่นี้เราก็เลยอยากจะรู้ว่า

แล้วน้องเต่าตัวนี้มันเป็นเต่าของใคร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้ดูความน่ารักชาญฉลาด

พยายามจะออก

เราก็นึกว่าลมพัด ที่ไหนได้ลูกชายฉัน ฉลาดกว่าหมาอีกนะคะเนี่ยเห่าไม่ได้
ไปแล้วไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปบ้านตรงข้าม
นี่ หนีเที่ยวไปแล้ว เฮ้ยเต่าเปิดประตูเองได้
แม่บอกว่าคิดว่าประตูโดนลมพัดถ้ากลางคืนนี้แม่หล่อนแล้วนะ
จริง แต่ปรากฏว่านี่ดูพอมาแอบดูเห็นไหมตัวอะไรดึกเดินเร็วด้วย
ใครบอกเต่าช้า เอ้ยแต่เต่าบ้านนี้เต่าบ้านนี้ทำไมเดินเร็วจัง เออ
เขากดสปีดไงคุณจะนั่งดูไหมล่ะครึ่งชั่วโมงยังเปิดไม่เสร็จเลย
คือจริงน้องเต่าที่หนีเที่ยวตัวนี้เล่าก่อนนะคะว่า ตัวนี้เป็นเต่าซูคาต้าเพศผู้นะคะ
มีชื่อนะคะเต่าชื่อว่าปลาวานนะคะเดี๋ยวเราจะเรียกว่าปลาวาน
ปลาวานเปิดประตู เต่าเนี่ยค่ะชื่อปลาวานซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณสกาวรัฐครุยทองหรือว่าคุณลูกน้ำ
เจ้าของคือลูกน้ำนะคะเต่าคือปลาวานนะคะ ค่ะคุณลูกน้ำนี่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็เป็นนางแบบคนสวยด้วยนะ ครับ
เธอเล่าว่าเธอเนี่ยมีเต่าที่เลี้ยงอยู่สองตัวจากทั้งหมดเธอเลี้ยงไว้สี่ตัว
ก็คือเลี้ยงปลาวานกับเลี้ยงฉลาม เลี้ยงปลาวานแล้วก็เลี้ยงฉลามด้วย ชื่อของเต่านะคะคุณผู้ชม
เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบปล่อยให้เดินเล่นในบ้านเลี้ยงเลี้ยงเหมือนเลี้ยงสุนัขอะค่ะ กับฉลาม นี่คือปลาวาฬกับ ฉลาม
นี้นะคะจะเป็นเต่าที่พลังเยอะแล้วก็ฉลาดมาก
คือจะใช้ความฉลาดที่มีหาวิธีหนีเที่ยวประจำเหมือนคุณไหมคุณชนะ
แต่เต่าตัวนี้น้องปลาวานชอบหนีเที่ยว
แล้วสาเหตุที่ปลาวานออกไปเที่ยวเป็นเพราะอะไร
ไปฟังจากปากของคุณลูกน้ำกันดูค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชนะพี่ชิสาพี่ใบตองแล้วก็แฟนๆตลอดข่าวนะคะ

เป็นเจ้าของน้องเต่าฉลามและปลาวาฬที่ทุกคนเห็นในคลิปค่ะ หนีเที่ยวบ่อยไหม ใช้คำว่าทุกครั้งที่มีโอกาสทุกครั้งที่เห็นจังหวะเห็นช่องว่างว่าประตูเปิด เพราะว่าเขาจะเดินไป
เดินมาวนเวียนอยู่หน้าประตูตลอดนะคะ
ในคลิปที่ทุกคนเห็นนะคะที่เขาพยายามจะหนีออกจากบ้าน
วันนั้นก่อนหน้านั้นคือเราตัดย่าเรียกคนตัดย่ามาตัดที่บ้าน
แล้วเขาก็คงโมโหหิวด้วยเพราะว่ามันเป็นอาหารเขาเนอะ
แล้วเวลาเขาโมโหหิวแรงพลังเขาจะยิ่งเยอะทวีคูณ
หลายคนบอกให้คล้องกุญแจใช่ไหม
แรกเราก็ลืมแหละที่เขาหลุดออกไปเดินไปเที่ยวหน้าหมู่บ้าน
รปภจะต้องคอยเก็บกลับมาอุ้มคืนที่บ้านประจำนะคะ
การรับมือคือเราก็พยายามล็อกล็อกกุญแจบ้าน
แต่ว่าเอาที่ง่ายที่สุดเลยคือพยายามอย่าทำให้เขาโมโหหิว
เพราะถ้าโมโหหิวนี่คือพลังคูณสองเขาติดเทอร์โบได้เมื่อไหร่
คือเขาเพ่นแนบทันที

เมื่อกี้เหมือนเหมือนได้ยินน้องเขาไม่ค่อยถนัดเลยเปิดใหม่อีกรอบได้
พอแล้วไปเปิดดูในโซเชียลของน้องเขา
คือน้องลูกน้ำเจ้าของน้องเต่าเนี่ยเขาบอกงี้ว่า
วันนั้นมันเป็นวันที่คนมาตัดย่าแล้วน้องปลาวานเนี่ยคงจะโมโห
ทำไมมาตัดย่าย่ามันเป็นอาหารของฉันนะ
ทำไมมาตัดย่าฉันหิว

พอเวลาน้องเต่าโมโหแล้วน้องเต่าจะมีพลังมหาศาล

ก็จะสามารถเปิดประตูได้แล้วก็หนีไปเที่ยวค่ะคุณ
ดูสิตอนนี้ปลาวานไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะ
เพราะว่าคุณลูกน้ำเนี่ยเขาซื้อผักซื้อผลไม้ซื้อย่ามาตุนเอาไว้แล้ว
และตอนนี้ก็ล็อกประตูหน้าบ้านเป็นอย่างดีแล้ว
เพราะว่าอย่างที่คุณลูกน้ำบอกช่วงแรกเดินออกไปถึงหน้าหมู่บ้านนะคะ
รอปภต้องอุ้มกลับมาฝากมาเก็บอะค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องป้องกันกันน้องจะหนีออกจากบ้านอีกเนี่ย
หนีเที่ยวเนี่ยไม่ดีนะลูกดูคุณชนะเป็นตัวอย่างนะ
นะคุณชนะหนีไปแล้ว
บอกว่าไม่ดีให้ดูคุณชนะเป็นตัวอย่างเพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดี